ต่อที่กระบี่นะฮะแก๊งลักเด็กออกอารวาสไปหลอกให้ผู้ปกครองเนี่ย
เอาเด็กไปทำกิจกรรมที่โรงเรียนพอไปถึงแล้วไม่มีงานจัดขึ้น
โชคดีเอาเด็กกลับมาบ้านได้ก่อนอย่างปลอดภัยก็ไม่ถูกลักพาตัวไปนะครับ
เหตุการณ์นี้นางสาวสุใจสิทธิมนต์นะฮะอยู่ที่บ้านบากันตำบลครองท่อม
อำเภอครองท่อมก็โพสต์เตือนในโลกออนไลน์เล่าให้ฟัง
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเย็นวันที่สิบสองที่ผ่านมาตัวเองเนี่ยกำลังไปทำงานที่อ่าว
หาดอ่าวนางอำเภอเมืองกระบี่ครับพ่อแม่โทรมาบอกว่าเนี่ยนะ
มีเพื่อนบ้านคนหนึ่งชื่อว่านางสาวโบอายุสักสิบแปดปีมาติดต่อขอให้ลูกสาวของเธอเนี่ยนะฮะ
คือลูกสาวของนางสาวสุใจอายุเพียงแปดขวบ
ไปร่วมกิจกรรมงานเลี้ยงที่โรงเรียนในอำเภอเหนือครอง
โดยจะให้ค่าตอบแทนห้าร้อยแล้วก็ไปกับเด็กอีกสามสี่คนในหมู่บ้าน
พอเห็นว่ามีคนมาติดต่อคนในหมู่บ้านเดียวกันก็ไป
ประกอบกับก็เด็กมีหลายคนก็ไปอนุญาตให้ไปนะฮะ
แต่พอไปถึงกลางดึกเอ๊ะทำไมลูกยังไม่กลับ
ก็เลยติดต่อไปที่นางสาวพรทิพย์นะฮะ
ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านที่เดินทางไปด้วยกันกับเด็ก
นางสาวพรทิพย์บอกว่าเริ่มไม่น่าไว้ใจแล้ว
เพราะพอไปถึงไม่มีงานเลี้ยงตามที่กล่าวอ้างเลย
ก่อนหน้านี้ห้ามไม่ให้ผู้ปกครองไปด้วยด้วยนะ
แต่ว่าผู้ปกครองเขาตามไปเปลี่ยนที่หมายหลายจุดเหมือนกัน
และเชื่อว่าเนี่ยน่าจะเป็นการออกกลลวงเพื่อหลอกให้เอาเด็กไป
แล้วก็จะพาเด็กนั้นลักพาตัวไปสุดท้ายนะ
เขาก็กลัวก็เลยพาเด็กกลับมาทั้งหมดก่อนนะครับ
พอมาถึงบ้านสอบถามไปยังนางสาวโบที่เดินทางมาติดต่อก็ไม่ยอมรับนะ
นำเรื่องนี้ไปแจ้งความไว้เลยครับที่สภครองท่อมตอนนี้ก็ยังไม่มีความคืบหน้า
ยังไม่ได้มีการติดตัวนางสาวโบไปสอบปากคำใดนะครับ
ขณะที่นางโสภาซึ่งเป็นชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าตอนนี้ชาวบ้านในพื้นที่หวาดภาวะมาก
เพราะว่ากลัวลูกหลานจะถูกลักพาตัวไปขายที่ประเทศเพื่อนบ้าน
อยากให้ตำรวจช่วยกันเร่งติดตามคดีนำตัวผู้ต้องสงสัยมาสอบปากคำให้ได้
แล้วก็หาต้นตอนเรื่องทั้งหมดอย่าให้คนร้ายลอยนวลนะครับ